ถึงแม้จะบอกว่าต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้

นักข่าวก็ไปสอบถามที่โค้ชเฮง
ว่าสุดท้ายโอกาสนะครับของพี่ซิโก้นะครับ
ในการคุมทีมชาติไทยนั้นจะเป็นอย่างไร

เขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนี้นะครับโค้ชเฮงก็บอกว่า
เรื่องสัญญาพิซิโก้นะครับจะหมดลงเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์
เขาชี้แจงว่าเรื่องนี้ทางพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมนั้นจะเป็นคนตัดสินใจ
ส่วนตัวเขาเป็นเพียงแค่
คนที่ดูแลในเรื่องของข้อมูลต่างให้กับนายกเท่านั้น
รวมถึงเป็นแหล่งข้อมูลให้กับทีมชาติทุกชุด

ก็ต้องลุ้นต่อไปเพราะว่าสัญญาของพิซิโก้จะหมดในช่วงต้นปีหน้า
วัดใจกับทางนายกนะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรครับ

ล่าสุดตกเป็นเป้าหมายของทีมนี้ครับ
ทีมนี้นี่เหมือนเคยมีนักเตะไทยไปเล่นให้นะครับ

ก็จะมีสินทวีชัยมีสุชานุษนุ่มเคยไปเล่นนะครับ
ซึ่งการเสริมทัพสู้ศึกฤดูการหน้านะครับ
ประทับใจผลงานของปีโป้ที่ยิงอินโดนีเซีย สอง ประตูในรอบชิงชนะเลิศนัดที่ สอง นะครับ
ดาวยิงชาวสเปนที่ยิงไป สิบสี่ ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วออกไปครับ
เอาละครับติดตามนะครับว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ส่วนชนะทิพย์สงกระสินครับ นักเตะทีมชาติไทย
เป็นเพียงหนึ่งเดียวนะครับของคนไทยที่ติดอยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกของนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของเอเชีย
ส่วนทางด้านเว็บไซต์ของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก นะครับ
ก็นำเสนอสิบสุดยอดลูกยิงยอดเยี่ยมของรายการ
ปรากฏว่ามีสามประตูของทีมชาติไทยติดอยู่ด้วยนะครับ
ฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบสี่ ปี ในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่ชนะ
พม่าไปสี่ต่อศูนย์จังหวะนี้นี่แหละครับ
ที่ทำได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็แข็งแกร่งนะลูกนี้
ยิงลูกนี้นี่เสยคานขึ้นไปเลยแหละครับ
ส่วนลูกที่สองนะครับคุณผู้ชมครับมาจากผลงานของเจ้ามุ้ย
ธีรสินแดงดานะครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก
แล้วก็ช่วยให้ไทยนั้นชนะอินโดนีเซียไป สี่ ประตูต่อสองนะครับ
ตรงนี้ก็ดูสวยแล้วก็ยิงได้นิ่งมากนะ
เป็นลูกปิดเกมอะเพราะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลูกนี้เนี่ยถึงแม้จะได้ช่วงท้ายจริง ใช่
ทำให้เราผ่อนคลายขึ้นจากการเล่นเกมแรกซึ่งมันดูยากมาก

ก่อนที่จะปั่นโค้งเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงาม
ก็ช่วยให้ไทยนั้นชนะอินโดนีเซียไปสองประตูต่อศูนย์ในรอบชิงชนะเลิศ
นัดที่สองก็พลิกกลับมาชนะสามต่อสองคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ห้าได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ